ชี้ขาดคดีอายการสูงสุด

ว่าถ้าเราจะไปเปรียบเทียบ
กับคดีที่เคยเกิดขึ้นในอดีต

กับคดีปัจจุบันมันจะสามารถเปรียบเทียบได้ไหม
โดยเฉพาะเรื่องของพยานบุคคล

อินทรชุมนุมรองอธิบดีอายการ
สำนักงานชี้ขาดคดีอายการสูงสุด

เมื่อปีสองห้าสี่เจ็ดนั้น

ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็รางวัลข้างเคียงไป

ซึ่งโจทย์คาดว่าน่าจะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกรางวัลที่หนึ่งที่จำเลยขโมยไป

โดยสารได้ยึดตัวพยานบุคคล
ครอบครองสลากกินแบ่งรัฐบาล

สามารถเทียบเคียงกันได้บางส่วน

แต่หากจะทำคดีนี้อย่างจริงจัง

ที่พยานบุคคลเป็นสาระสำคัญก่อน ส่วน ดี เอ็น เอ เนี่ยผมก็บอกแล้วว่า ดี เอ็น เอ มันไม่ใช่ขี้รังแคที่มันจะร่วงอยู่ตลอดเวลาแล้วมันจะ
ติดอยู่อย่างชั่วนิดนิรันดร์การมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จบหมดไม่เหลือแล้วกล้องวงจรปิดก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับมันก็เหลือตัวเดียวคือก็คือพยานบุคคล ทั้งที่เป็นประจักษ์พยานและพยานแวดล้อม อืม

ทนายไม่เห็นเหตุการณ์

อันนั้นน่ะคือตัวตัวพยานสำคัญ

แต่ว่าที่สำคัญวันนี้ที่เราไม่ได้พูดถึงเลย
ก็คือหมายความว่ามันมีคดีถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคุณ
คุณปรีชาคุณครูปีชาท่านบอกว่า
ท่านเอาคดีนี้ไปฟ้องที่ศาลแล้วเป็นคดีแพ่ง

ศาลก็กำลังจะชี้ว่าใครเป็นเจ้าของ

ทั้งครูปรีชาทั้งคุณจรูญต้องไปพิสูจน์
โดยสารซึ่งทำงานเป็นคนกลางจริงๆ
ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ไปเจรจาต่อรองอะไรกับใคร
ตรงนี้ผมอยากให้จับตาดูให้ดี

เพราะสุดท้ายคนจะชี้ว่าใครเป็นเจ้าของ
ไม่ใช่พนักงานอายการคนที่ชี้สุดท้ายคือศาล
อาจารย์ปรเมฆยังบอกด้วยนะครับว่าการที่ต้องยึดตัวพยานบุคคลเป็นสาระสำคัญ
เพื่อตัดสินว่าใครเป็นเจ้าของหวยตัวจริงเนี่ย
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะอ้างอิงว่าใครมีพยานมากกว่ากันนะคุณเขียนมาสอน

คือมันต้องไปยึดว่าพยานฝ่ายไหนที่จะให้การกับศาลแล้วน่าเชื่อถือแล้วก็มีน้ำหนักมากกว่ากัน

คือถ้านับจำนวนพยานตอนนี้ครูปรีชาเนี่ยเยอะกว่ามากแน่

เพราะว่าหมวดจรูนบอกว่ามีอยู่สามปากแต่ก็ยังไม่พามาแสดงตัว

แสดงตัวในชั้นศาลเลยว่าครูปีชานี่ตำรวจบอกว่า สอบไปโอ้โหเป็นสิบปากนะ

ก็อย่างที่อาจารย์ประเมฆบอกแหละไม่ได้อยู่ที่จำนวนแต่อยู่ที่คุณภาพค่ะ
ว่าพยานมีน้ำหนักขนาดไหน

ส่วนความเคลื่อนไหวของร้อยตำรวจโทจรูลแล้วก็ครูปรีชานะครับ
ร้อยตำรวจโทจรูลก็แสดงความคิดเห็นต่อกรณีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นยกฟ้องคดีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
บอกว่าคดีที่เกิดขึ้นกับตัวเขาก็น่าจะยกฟ้องเหมือนกัน
เพราะดูจากพยานหลักฐานของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็น่าจะยกฟ้องนะฮะ
ขณะที่ครูปรีชาไม่ขอแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้โดยให้เหตุผลว่าแต่ละคดีมันก็ต่างกรรมต่างวาระแตกต่างในรายละเอียดกันอยู่แล้ว